คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีงานบวชที่วัดสิงห์นะฮะบริเวณเอกชัยซอยสี่สิบสามแขวงบางขุนเทียน
ก็มีทั้งบวชเช้าบวชบ่าย
งานบวชตอนเช้าเจ้าภาพก็จัดขบวนแห่แล้วก็มีเครื่องเสียงเหมือนกัน
แต่ทางวัดเองทางเจ้าอาวาสวัดเองรวมถึงทางผู้มนวยการโรงเรียนมัธยมวัดสิงห
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ติดกับวัดก็แจ้งให้กับทางญาติของคนที่บวช
บอกว่าของงดใช้เครื่องเสียงได้ไหม เด็กสอบอะไรฮะ เด็กสอบอยู่
สอบแกดสอบแพทย์นะครับ
ก็ทางเจ้าภาพช่วงงานเช้าก็ยอมแต่โดยดี
ก็คืองดใช้เสียงหรี่เสียงแล้วก็ให้ญาติบวชตามปกติแต่
พอช่วงบ่ายมันมีอีกงานหนึ่งเจ้าภาพอีกงานหนึ่งก็พาลูกหลานมาบวชเหมือนกัน
แต่งานนี้เพื่อนวัยรุ่นมากันเยอะเลย
แล้วก็มีการเปิดเครื่องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมีการร้องเพลงดังสนั่นหวั่นไหว
จนทางผู้มนวยการโรงเรียนของมัธยมวัดสิงห์เนี่ยเขาออกมาบอกให้กับทางญาติญาติเนี่ย
บอกว่าช่วยปิดเสียงเครื่องเสียงได้ไหมปรากฏว่าเกิดเหตุอะไรคุณ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะเพราะว่าแก๊งวัยรุ่นงานบวชบุกมาในโรงเรียน
แล้วมาทำร้ายเด็กที่กำลังนั่งสอบแกดแพทย์อยู่

แล้วก็เด็กที่สอบแกดแพทย์ที่เป็นผู้หญิง
ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายลวนลามด้วย
จึงเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานนี้นะครับ
และเมื่อตอนเย็นก็มีการออกหมายจับ
เพื่อการควบคุมตัวของกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนไว้แล้ว

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปคุมพื้นที่

เพราะวันนี้ยังมีการสอบแพทย์อีกหนึ่งวัน

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดสำหรับวันนี้

ที่โลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่พฤติกรรม
ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กันนะครับ
เต้นล่ะ ว่าเอาไม่

ไม่รีบ
หยุดเล่นนะฮะ เพราะว่าเขา
มีสอบขอบคุณนะครับที่โรงเรียนวัดติ่งนะครับที่
เราหาคณะนี้มานะครับ

ผมสองหมื่นนะครับ

ว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
ภายในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะทำคดีนี้

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นจากงานบวชบุกมาในโรงเรียน
แล้วก็มีเด็กนักเรียนหรือไม่ก็เป็นคุณครูนี่แหละ
ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ไว้อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะ
ส่วนเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ฟังเสียง
บอกว่าเครื่องเสียงไม่ได้จ้างมาฟรีนะ

แล้วอยู่ดีจะให้ปิดไม่ให้ใช้เสียงได้ยังไง

เอ๊ะทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรก
ว่าทางโรงเรียนมีการสอบ
ถ้ามีการสอบจะได้ไม่เอาเครื่องเสียงมา
แต่ทีนี้มันจ้างมาแล้วตั้งสองหมื่นบาท

ในวันบวชจริงก็ต้องใช้เครื่องเสียงสิ
ไม่ได้จ้างมาไม่ได้ได้มาฟรีนะครับ

ก็มีนักเรียนหญิงรายหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะเธอเป็นเด็กนักเรียนที่สอบแกดแพท
อยู่ในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
เธอเล่าให้ฟังว่าขณะที่นั่งสอบอยู่

กำลังพังข้าวของภายในห้องเรียน
ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่อาจารย์ผู้คุมสอบ
ได้วิ่งมาบอกเด็กนักเรียนในห้องสอบ

และให้เด็กวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
จากนั้นน้องคุณทิ้งกระดาษข้อสอบ
ปากกาทิ้งดินสอหมดเลยนะ

ทั้งที่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
แต่ก็ได้ยินเสียงข้าวของพังเสียหาย

จากนั้นน้องนักเรียนรายนี้ก็รีบเก็บข้าวของวิ่งหนี
ก็ไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นชายที่บุกเข้ามาในโรงเรียน

ลวนลามเธอด้วยการจับเธอหอมแก้ม

ยังมีวัยรุ่นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ไล่ทำร้ายนักเรียนคนอื่น
คือเจอหน้าใครก็ทำร้ายคนนั้นทันที
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนหญิงในที่เกิดเหตุเนี่ย
เล่าถึงเหตุการณ์ที่น่ากลัวให้ฟังนะครับ
ผลักหนูติดกำแพงหอมแก้ม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็แบบอีกคนนึงเขาก็
เพื่อนเขาอีกคนนึงก็เลยบอกว่าเอ้ยแบบน้องคนนี้น้องคนนี้กูขอ
ใช่แล้วเขาก็โอบหนูลงไปข้างล่าง
แล้วไอ้คนที่หอมแก้มก็ตามลงมา
แล้วเขาก็แบบมาจับมือหนูมาพูดกับหนูว่าเนี่ย
ถ้าเป็นหนูหนูจะโมโหไหม

เพราะว่าทางโรงเรียนไปบอกไปบอกให้เขาแบบว่าอย่าเสียงดัง
แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปเป็นเมียเขาไหม

มาหกเจ็ดคนเลยค่ะแล้วก็แบบ

ถ้าพวกกูไม่ได้สอบถ้าพวกกูไม่ได้บวชถ้าพี่กูไม่ได้บวชพวกมึงก็ต้องไม่ได้สอบ
เขาก็เข้าไปเลยตามห้องเลยค่ะไปกระทืบเด็ก
ใครเดินผ่านเขาก็กระทืบตบหมดเลยค่ะ

ทำให้มีทั้งนักเรียนแล้วก็ครูหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ผู้มนวยการโรงเรียนถูกชกหน้า
รวมทั้งครูพระศึกษาที่เข้าไปช่วยห้าม
แล้วก็ปกป้องเด็กนักเรียนจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เขาบอกตอนแรกถูกทำร้ายจนแขนขวาหัก
ใช่ตอนแรกโดนเอาเก้าอี้ฟาดจนแขนหัก
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านผู้กำกับสนบางขุนเทียนบอกว่า

ตอนนี้เนี่ยบาดเจ็บแล้วก็ยังไม่ได้ให้มา
มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่คือขอไปรักษาตัวก่อน
ส่วนถามเรื่องอาวุธปืนที่บอกว่ามีการขู่จะยิง
ผู้กำกับบอกว่าไปตรวจสอบแล้วไม่ได้พบอาวุธปืนอะไร
ก็คือเจอพวกเก้าอี้นี่แหละที่เอามาใช้เป็นอาวุธ
ซึ่งครูพระที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นครูพระผู้ชายนะ

จากคนในโลกโซเชียลบอกว่าเป็นฮีโร่
ที่ไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนคนอื่นนะครับ
แล้วก็ล่าสุดมีการโพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์นะ

บอกว่ามันคงเป็นฝันร้ายไปตลอดชีวิต
ภาพที่ครูผู้ชายโดนรุมต่อย ภาพที่เด็กโดนเอาโต๊ะทับคอแล้วก็รัวต่อยหน้าตรงมุมห้อง ภาพที่เด็กอีกคนเกิดอาการช็อกหมดสติชักตัวเกร็งปากเป็นสีม่วง ภาพที่ไอ้เลวนั่นหันมาตบหน้าอย่างจัง
หลังจากช่วยดึงโต๊ะออกจากคอเด็ก
มันยังคงชัดเจนในความคิดในสมองของครูถึงเวลานี้
ทีนี้ได้ฟังฝั่งคุณครูไปแล้ว

เพราะว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุเปิดเผย
บอกว่าตอนแรกได้รับการประสานจากโรงเรียน

แล้วกลุ่มของผู้ก่อเหตุลดการใช้เสียงแล้วนะ
แต่ตอนที่กำลังวนรอบโบสถ์จะส่งนาค
สับปะเหลอมาแจ้งบอกว่าให้หยุดการใช้เสียงเลย

ทีนี้ล่ะค่ะก็เลยทำให้กลุ่มของผู้ก่อเหตุเกิดความสงสัย
ประกอบกับก่อนหน้านี้มีการดื่มสุราเข้าไปด้วย
ก็เลยคุยกันว่าถ้าเกิดว่าส่งนาคเข้าโบสถ์แล้วเนี่ย
จะไปสอบถามข้อได้จริงกับโรงเรียน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายมาจนถึงแบบนี้
ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เพราะเมื่อวานได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน

บางส่วนเท่านั้นฮะซึ่งตำรวจบอกว่าน่าจะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุ
บุกเข้าไปที่โรงเรียนมากกว่านี้
ฟังเสียงผู้ก่อเหตุฟังเสียงเหตุและผลเขาหน่อยสิ
ผู้ใหญ่คุยคือว่าคนละครึ่งทางนะแบบเบาให้หน่อยหนึ่ง
เบาเสียงทางด้านแบบวงแต่ให้นิดนึงครับ
ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วเพราะแห่ได้แต่
เบาไหมก็บอกทาง
ทางแล้วให้บอกว่าที่แต่ที่จ้างมาก็เบานะพี่

ว่า พอ คือห้ามห้ามเลยสั่งพอ

ก็เลยแบบคราวนี้ก็มันก็โมโหกันนะ

วงมันราคาไม่ใช่น้อยนะครับ
เราก็เลยคุยคุยกันแล้วก็เข้าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรอ ผมไม่รู้

เพราะผมเอาเอาบุญก่อนส่งหน้าเข้าโบสถ์เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เดิน
เดินตามออกมาเรื่อยๆใช่พี่อันนี้คือต้องยอมรับว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบ

จะพูดไม่เมาก็ไม่ได้พี่คือมีสติสติมีแต่ผมผมกินเหล้าไง

เขาก็ยอมรับกันนะว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานเมานะครับ
ถึงได้กล้าเข้าไปก่อเหตุในโรงเรียนแต่เขาก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้เอาอาวุธปืนขึ้นไป
และคำตะโกนที่บอกว่าถ้าพี่กูไม่ได้บวชพวกมึงก็ไม่ต้องสอบเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาบอกพวกเขาไม่ได้ตะโกนเขาไม่ได้ขู่แบบนี้
ส่วนเรื่องของครูพระที่ตอนแรกบอกบาดเจ็บเพราะว่าแขนหักเนี่ย
เขาบอกครูล้มเองลื่นล้มเองพวกเขาไม่ได้ทำนะครับ
แต่ว่าเช้าวันนี้เองที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ย
ยังคงจัดสอบแกดแพทย์อยู่ตามปกติเป็นวันที่สามแล้ว
จริงต้องสอบถึงวันพรุ่งนี้อีก๑วันนะเป็นสี่วันใช่ไหมฮะ

และเมื่อวานนี้นะครับแม้ว่าจะมีเหตุวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ รายบุกเข้ามา
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและพังอุปกรณ์การเรียนการสอน
จนทำให้การสอบเมื่อวานยุติแต่เช้านี้ก็ต้องสอบต่อ

โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเข้าพื้นที่

ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
ได้เดินทางมาดูความคืบหน้าของคดี

ในการป้องกันเหตุโดยมีเจ้าอาวาสวัดสิงห์
ผู้มนวยการเขตพื้นที่การศึกษา

ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์ท่านก็บอกแล้ว
บอกว่าบอกกับทางญาติของคณะที่มาบวช

เพราะว่าทางโรงเรียนเขามีการสอบอยู่
แต่ทีนี้ทางญาติของคนบวชในช่วงบ่าย
กลับไม่พอใจเลยเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ

และเขาควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้แล้ว ยี่สิบสี่ ราย

ทั้งนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติรองพบตร
ก็บอกว่าเบื้องต้นพบผู้กระทำความผิดทั้งหมด ยี่สิบสี่ ราย

ว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่า ยี่สิบสี่ รายหรือไม่

เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งสามข้อหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
คือทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์และบุกรุก
ส่วนข้อหาอาณาจารย์ขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินคดี
เนื่องจากยังต้องรอผู้เสียหายเข้าแจ้งความเอาผิดอีกนะครับ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยโอ้โหเละเลยนะ
แล้วก็ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

แล้วก็เข้าไปด่าในเฟซบุ๊กเยอะมาก เยอะเลยครับ

เพราะว่าที่ผมทำไปรู้เท่าไม่ถึงการ
พวกผมเมาแล้วก็ปิดเฟสหนีบ้างก็มีนะฮะ

ตอนที่งานบวชมีการแห่มีการใช้เครื่องเสียง

แต่ในมือถือทั้งกระป๋องน่าจะใส่เหล้า

อาการแบบว่าโอ้โหเมาไม้กันหมดนะครับ